คุณดูหนูเล็กสวยวันสวยคืนจริงคุณผู้ชมค่ะนะคะ
แล้วท้องนี้ก็มาพร้อมกับการรวมตัวทำเพลงกับเพื่อนสมาชิกใช่ไหม

แล้วก็จะไม่พูดถึงอีกหนึ่งความปังก็ไม่ได้
ก็คือความสวยพัฒนากระโดดตามเวลามาเลยคุณผู้ชม
งานนี้คุณน้องหนูเล็กตอบว่าแบบไม่มีกั๊กเลยนะ

แต่ก็เพิ่งแค่การเสริมจมูกนะครับคุณผู้ชม

นี่แหละยกความดีความชอบให้คุณหมอที่เกาหลีน้องว่าอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งหนูเล็กบอกเคล็ดลับด้วยว่านอกจากจะเลือกคุณหมอดีแล้ว
ก็เพิ่งเลิกงามยามดีด้วยคุณผู้ชม
ลงมีดทั้งทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องเข้าเพื่อความสบายใจ
มีการไปเปลี่ยนจมูกที่เกาหลีมา

ว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวสวยเอง
แต่ว่าเราก็มีการดูเลิกก่อนที่จะผ่า

แต่หนูจะดูวันที่แล้วก็จะถามแบบสินแสเลยนะว่า

เขาก็จะโอเคทำได้เลี่ยงวันนี้วันนี้ละกันนะ
อะไรอย่างนี้เราก็จะแบบมีปรึกษานิดหน่อย

เราไม่อยากทำไปแล้วนอนตุ๋ยไปไม่ตื่นมา
เราไม่อยากทำไปแล้วนอนตุ๋ยไปไม่ตื่นมา

ที่บอกว่าต้องดูหมอดีด้วยไอ้เลิกงามยามดี

ส่วนเรื่องตั้งท้องลูกชายตอนนี้หนูเล็กบอกว่า

สมาชิกในวงเนี่ยมักจะมีลูกในช่วงที่กลับมาทำเพลงใหม่

พอรวมทีมฟอร์มทีมกันมาคนนั้นท้องคนนี้ท้อง
แต่ไร้ปัญหาค่ะเพราะว่าเพื่อนทั้งสองคนเข้าใจ
แล้วก็บอกอีกด้วยว่าลูกชายคนนี้มาเติมเต็มความสุขให้กับทุกคนนะ
มีแล้วชีวิตปังขึ้นทันตาแน่นอนค่ะ

พอกลับมาทำเพลงเสร็จเราก็รู้ว่าเราท้องเนี่ย
เราจะเอายังไงดีนะเพื่อนจะโอเคไหมอะไรอย่างนี้
วางแผนจะมีมาอยู่แล้วแล้วเราก็คือไม่มาสักที
มาทำเพลงไม่รู้เป็นอาถรรพ์อะไรเหมือนกันนะคะ
ที่เวลาทำเพลงทีไรน้องจะต้องมาทันที
มันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างในชีวิตอะไรอย่างนี้
แต่ว่าทุกเรื่องหนูก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราหมดเลย
เพราะว่าตั้งแต่มีน้องมาแล้วก็มีความสุขเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไงคุณผู้ชมเลิศตรงนี้ขอให้เฮงปังๆตลอดไปคลอดง่ายๆนะจ๊ะ แจ๊กกะลีนใจเย็นไม่ได้ท้องโอ้โหเต้นนี่ของนี่ของท้อง ที่ห้องเราป่ะ อยากกินกิมจิ เออกิมจิเรานะ